ยังไม่หมดยังมีนี่ พ่อจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด มีอีกใช่ไหม

ร้านนะครับชื่อร้านฮ่อเจียครับคุณผู้ชมครับ
เป็นร้านที่เขาขายสละเป๋าไส้ทะลัก
โห เป็นลาวาไส้ทะลักแตกล้นทะลักออกมาแบบนี้
พอบิออกมาโอ้โห บิออกชิมครีมจุ่มนม
ไม่ใช่ค่ะคนละอันกันนะคะคุณ
แต่นี่ครับเป็นสาระเป๋าคุณผู้ชมโอ้โหต้องลองไปทานดูอยู่ที่ระยองเหมือนกัน
ร้านเขาอยู่แถวบริเวณริมถนนสายระยองบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
ความพิเศษของที่นี่คือเขามีสาระเป๋าลาวาหมอนทอง โอ้โห

ใช่ไม่ได้มีแค่ไส้ไข่เค็มลาวาแบบนี้อย่างเดียวนะ
ครับนี่หมอนทองเขาก็มีเปิดออกมานี่ไส้ล้นทะลักเลย
แล้วก็มีสาระเป๋าไส้ครีมคัสตาร์ดลาวาช็อกโกแลตก็มี
นี่คือวิธีการทำนะครับ
รีดออกมารีดออกมาให้แป้งมันแบออกมาแบบนี้แล้วก็
นี่ไม่ใช่ไอศครีมนะแต่นี่คือตัวไส้
ไส้หมอนทอง ตักไส้ใส่เข้าไปแน่นเลย
ใช่ครับแล้วก็จีบแบบนี้หนุ่มดูไว้นะครับวิธีการจีบทำยังไงนะฮะ
คุณต้องดูนะคะคุณวิธีการจีบทำยังไงนะคะ
จีบสาระเป๋าให้มันดูสวยงามแบบนี้เสร็จแล้วก็ไปนึ่ง
สาระเป๋าไส้หมอนทองของเขาหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้คุณ

เล็กหน่อยน่ารักแบบพอดีคำ
หวานต่างอย่างเช่นบัวลอยทุเรียนเอ่ย
หรือว่าจะเป็นสาระเป๋าทุเรียนเอ่ย
อะไรแบบนี้ก็มีหลากหลายเมนูนะคะ